เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ประกาศรายชื่อ
ยี่สิบสาม นักเตะชุดลุยเอเชียนคัพนะครับล่าสุดเมื่อช่วงวานนี้นะครับ
กวินธรรมสัจจานันท์กัปตันทีมชาติไทยคนปัจจุบันนั้นหมดสิทธิ์นะครับ
ช่วยทีมในเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า เนื่องจากยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ
ทำให้มิรวาน ลาเยวัชแต่งตั้งธีรศิลป์แดงดากองหน้าจากซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ซึ่งเป็นรองแชมป์เจลีกญี่ปุ่นปีล่าสุดมาทำหน้าที่แทน
โดยมีธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายจากวิเซลโกเบและเฉลิมพงศ์เกิดแก้ว
กองหลังจากนครราชสีมา เอฟ ซี เป็นรองกัปตันทีม
ธีรสินถือเป็นผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวที่หลงเหลือจากชุดเอเชียนคัพ
รอบสุดท้ายเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับ นอกจากนี้เจ้ามุ้ยเคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยมาแล้ว
ในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ซึ่งไทยเปิดบ้านแพ้อิรักไป หนึ่งต่อสอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
หลังจากที่กวินนั้นถอนตัวเนื่องจากไม่ฟิตสมบูรณ์ ด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมเจ้าภาพและเป็นคู่แข่งของทีมชาติไทยในกลุ่ม เอ นะครับ
ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายแล้ว โดยอาเบโต ซักเคโรนีกุนซือชาวอิตาลีเรียกผู้เล่นจากอัลอายชุดรองแชมป์สโมสรโลก สองพันสิบแปด ที่แพ้เรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเสริมหลายคน
นำโดยคาลิดอิซ่าผู้รักษาประตูนะครับและโมฮาเหม็ดอับดุลรามาน
กองกลางพี่ชายของโอมาอับดุลรามานจอมทัพตัวเก่งที่หายเจ็บไม่ทัน
นอกจากนี้อิสมิลมาต้ากองหน้าวัย สามสิบห้า ปีที่กระดกอ่า
ที่กระดูกโหนกแก้มแตกต้องเข้ารับการผ่าตัดก่อนหน้านี้ก็หายทันกลับมามีชื่อด้วย
และอาเมดคาริวสองดาวยิงตัวเก่งยังคงเป็นตัวชูโรงครับ
ส่วนมิโลสลาฟโซคุปกุนซือชาวเช็ก
ก็ประกาศผู้เล่น ยี่สิบสาม คนของบาเลนแล้วครับ
นำโดยสะเอ็ดดิยาซาอิดกองกลางคนสำคัญ

กับซามีอัลฮูเซนีสองดาวยิงตัวเก่ง
ขณะที่อินเดียคู่แข่งนัดแรกของไทยนะครับ
ล่าสุดสตีเฟนคอนสแตนตินกุศือชาวอังกฤษ
ก็ตัดตัวผู้เล่น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายแล้ว

กองหน้ากัปตันทีมวัย สามสิบสี่ ปี
เจ้าของสถิติติดทีมชาติอินเดียมากที่สุด หนึ่งร้อยสาม นัด
และเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการของอินเดีย
ด้วยผลงาน หกสิบห้า ประตูครับ

นัดแรกเจอกับอินเดีย หก มกราคมนะครับ

วันที่ สิบสี่ มกราคมครับ